แล้วก็เป็นข่าวเศร้าของชาวมุสลิมด้วยค่ะ
สำนักจุฬาราชมนตรีออกประกาศเรื่องจุฬาราชมนตรีถึงแก่อนิจกรรม
มัศยิตกลางประจำจังหวัดสงขลาค่ะ
วันนี้นะคะสำนักจุฬาราชมนตรีได้ออกประกาศ
เรื่องการถึงแก่อนิจกรรมของจุฬาราชมนตรีโดยระบุว่า
แท้จริงเราเป็นศิษย์ของอัลเลาะห์และเราต้องกลับไปสู่พระองค์
ตามที่นายอาซิสพิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรี
ได้เข้ารับการรักษาอาการป่วยเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
ณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
สำนักจุฬาราชมนตรีขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า
นายอาซิตพิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรีคนที่ สิบแปด แห่งราชอาณาจักรไทย
ได้กลับสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์แล้ว
เมื่อวันอาทิตย์ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสองนาที
ก็คือช่วงสายวันนี้นะคะและจะจัดพิธีละหมาดขอพร
ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เวลา สิบนาฬิกา
ณ มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลา ตำบลคลองแห อำเภอหัดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ
ผู้ที่ลงนามประกาศก็คือนายสมชายเจ๊วังมา
รักษาการผู้อำนวยการสำนักจุฬาราชมนตรีนะคะ

ก็ร่วมแสดงความอาลัยต่อการถึงแก่อนิจกรรม
ของจุฬาราชมนตรีในครั้งนี้ด้วยค่ะ
เคลื่อนย้ายร่างจุฬาราชมนตรีกลับไปประกอบพิธีที่บ้านเกิดในจังหวัดสงขลา
โดยมีพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศ
และนายทหารชั้นผู้ใหญ่ร่วมส่งจากท่าอากาศยานทหารดอนเมืองค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่บ้านเกิดของจุฬาราชมนตรีในจังหวัดสงขลา
พี่น้องประชาชนมาร่วมแสดงความเสียใจอย่างต่อเนื่อง
ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมาช่วยดูแลอำนวยความสะดวกนะคะ
รวมถึงแนะนำขั้นตอนต่างๆระหว่างที่เจ้าหน้าที่เคลื่อนร่างจุฬาราชมนตรีค่ะ
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที
นักบินจากกองทัพอากาศนำร่างของจุฬาราชมนตรีเดินทางไปถึงกองบินห้าหกเจ้าหน้าที่เคลื่อนร่างของท่านที่อยู่ในหีบศพลงจากเครื่องบินท่ามกลางการรอต้อนรับของญาติพี่น้องและ
ร่วมรอรับและไว้อาลัย รถตู้เคลื่อนร่างของท่านไปที่บ้านเกิด
พร้อมกับเตรียมประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามภายในเวลา สิบนาฬิกาของวันพรุ่งนี้
ณมัศยิตกลางประจำจังหวัดสงขลานะคะ
สำหรับประวัติของจุฬาราชมนตรีคนที่ สิบแปด นายอาซิสพิทักษ์คุมพล
ท่านเกิดเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่จังหวัดสงขลา
สืบเชื้อสายสุลต่านสุไลมานชาผู้สำเร็จราชการเมืองสงขลา
ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม รัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง
เป็นบุตรของนายมะแอหรือฮัจยีอิสมาแอลและนางนะหรืออามินะเบนซาอีด
มีพี่น้องทั้งหมดสี่คนค่ะ คือนายอาซิสพิทักษ์คุมพล
นายสารพิทักษ์คุมพล นายดลล้อพิทักษ์คุมพล
เส้นทางสู่จุฬาราชมนตรีนะคะท่านเป็นประธานคณะกรรมการ
กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภา
อดีตประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลาเมื่อ หก พฤษภาคม สองพันห้า
ท่านได้รับการลงคะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่งจากกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วประเทศ
ให้ดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรีซึ่งเป็นคนที่สองต่อจากนายสวาทสุมารศักดิ์
และได้รับโปรดเกล้าให้แต่งตั้งเป็นจุฬาราชมนตรีคนที่ สิบแปด เมื่อวันที่ หก มิถุนายน
ค่ะ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
แต่ท่านปฏิเสธการรับตำแหน่งนี้ด้วยเหตุผลที่ว่าตำแหน่งจุฬาราชมนตรีเป็นผู้นำศาสนาอิสลามในไทย
ไม่สมควรรับตำแหน่งใดๆทางการเมืองนะคะ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ท่านเข้ารับการรักษาอาการป่วย
โดยเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
จนกระทั่งถึงแก่อนิจกรรมในวันนี้สิริรวมอายุ เจ็ดสิบหก ปีดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรี สิบสาม ปีค่ะ